มิวก็คือนางเอกร้อยล้านคนใหม่นะฮะ

ทำรายได้เข้าสู่หลัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านแล้ว
น้องมิวบอกว่าปลื้มปริ่มปลื้มปริ่ม
ก่อนหน้านี้ถูกถามบ่อยว่าจะได้เป็นนางเอกร้อยล้านหรือไม่

แต่ตอนนี้เมื่อได้แล้วก็ดีใจค่ะแล้วก็เป็นหนังเรื่องแรกของเธอด้วย
คุณนางสิริพรถูกหวยตอนนี้กี่งวดแล้วรู้ไหม
กี่งวดคะ อำไพ สิริพร อำไพพงศ์เหรอกี่งวด สองร้อยงวด

จนฉันถาม พี อาร์ นางเขาบอกแค่หยิบมา

คนก็ถามแล้วนางก็สัญญาว่านางจะให้เลข

น้องมิวเนี่ยในในหนังเนี่ยก็แต่งหน้าน้อย
แล้วก็เห็นชัดว่าเครื่องหน้าเธอสวยมาก
จมูกโด่งมากก็เลยถูกมาว่าทำจมูกมา
น้องวิวก็บอกว่าแต่งหน้าน้อยแต่งน้อยมากอะใช่ค่ะ

แล้วนักข่าวก็ถามมีคนบอกว่าตั้งกระทู้เลยนะว่าจมูกไปทำมา
จมูกมิวคลอดออกมาตั้งแต่เกิดเป็นแบบนี้เลยค่ะ

รูปเก่าตั้งแต่เด็กเรามีดั้งอยู่แล้วนะคะ
ถ้าถูกจับผิดแล้วคิดมากไหมเซ็งไหม

โชคดีที่เป็นคนจมูกสวยตั้งแต่เรียนแล้วค่ะ

เมื่อก่อนเราก็ไม่สวยเท่าตอนนี้เพราะยังเด็กไง

แล้วก็แต่งหน้าด้วยเพิ่มขึ้นนะฮะ

แล้วนางบอกว่าถูกวิจารณ์ว่าเป็นคนพูดจาห้วน
ก็เป็นคนค่อนข้างห้าวในเรื่องนะ